ตอนนี้ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพโจรขโมย
ขโมยทรัพย์สินอุปกรณ์การเรียนล่าสุดก็คือไปตะเวนขโมยรถมอเตอร์ไซค์
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นโจรเข้าไปตะเวนขโมยรถจักรยานยนต์คุณผู้ชมหลายยี่ห้อหลายคัน
สุดท้ายโดนจับกลุ่มได้แล้วเค้นสอบไปสอบมาตามคืนมาได้เก้าคันนะครับ
ฝ่ายป้องกันและรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เลยสืบสอดจากภาพวงจรปิดเนี่ยฮะ
ค้นดูว่ามันหายไปได้ยังไงใครเป็นคนเอาไปแล้วก็ไปพบภาพนี้ครับ
นายปริญญาคำสาวเป็นผู้ต้องหาที่สวมเสื้อลายพรางนี่แหละครับ
หมวกกระน็อกเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปจอดข้างๆอาคารแปดของคณะเกษตร
แล้วก็จอดทิ้งเอาไว้ใต้ศูนย์อาหารของมหาวิทยาลัยนะครับ
เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยไปดักซุ่มดูจนนายปริญญากลับไปเอารถในช่วงห้าโมงเย็น
ขี่อีกคันนึงไปเอาอีกคันหนึ่งแล้วย้อนกลับมาเอาคันที่ขี่มาสุดท้ายโดนจับได้คาหนังคาเขาเลย
นายปริญญาก็สารภาพว่าเขาก็จะขับรถตะเวนดูก่อนไปตระเวนดูตามจุดที่จอดรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
อันนี้คือเป้าหมายที่เขาต้องการขโมยนะใครขับรถ
แบบนี้ก็ระวังกันด้วยแล้วก็จะไปงัดแล้วก็ขี่ออกไปนะครับ
ช่วงเย็นก็จะกลับไปเอาแบบนี้ทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้งทีเดียวนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถติดตามรถจักรยานยนต์ที่ได้รับแจ้งถูกขโมยได้อีกแปดคัน
แล้วก็รอประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็คาดว่าจะมีรถจักรยานยนต์ถูกขโมยอีกหลายคันที่เอาไปแล้วก่อนหน้านี้
ซึ่งต้องเค้นสอบแล้วก็ขยายผลว่าเขาเอาไปกี่คันแล้วไปขายที่ไหนอย่างไร
ขยายผลจับกลุ่มขบวนการกันต่อไปล่าสุดก็ได้กลับมาประมาณสัก แปดเก้า คันนะครับ